คุณผู้ชมคะแฟนคนเดียวบ้านเงียบแฟนเพียบบ้านพัง
ข่าวนี้บ้านพังจริงแล้วคนเนี่ยก็เจ็บด้วย
เพราะว่าผู้ชายคนนึงเขาดอดไปหากิ๊กสาว

หนีแล้วไปเหยียบกระเบื้อง เขาเรียกว่าอะไร หลังคา สังกษีก็คือหลบหลบ

ก็ไปที่หอพักเพราะว่าได้รับแจ้งมาว่ามีคนเจ็บ
จุดตรงนี้เป็นหอพักอยู่หลังวัดศรีประชาราม
ก็ไปเจอคนเจ็บค่ะคือนายนัทธวุฒิบัวหอมอายุยี่สิบเอ็ดปี
นอนอยู่ที่ลานจอดรถคือเจ็บที่บริเวณหน้า
แล้วหัวแตกแขนขาหักฝั่งซ้ายนะคะ
ทีนี้ก็ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนแล้วก็เอาตัวส่งโรงพยาบาลพานทอง
แล้วในที่เกิดเหตุไอ้ที่บอกว่าหลังคามันหลุดลงมา
ก็ไปดูปรากฏว่ามันเป็นหลังคาสังกษีหลุดมาหนึ่งแผ่น
รับน้ำหนักไม่ไหวค่ะผู้ชายก็ตัวหนักก็เหยียบไว้
พอไปเหยียบหลังคาปุ๊บมันก็พลึบแล้วก็ล่วงหล่นลงมากระแทกปูน
ทีนี้ค่ะ ไปสอบถามถามแฟนตัวจริงที่ตามไปที่หอพักหน่อย
ซึ่งแฟนสาวเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าก็ตอนแรกอะรู้ว่านายณัฐวุฒิเนี่ย
ติดพันกับผู้หญิงกิ๊กอยู่ที่หอพักนี้
ทีนี้ก็เลยตามมาดูแฟนตัวจริงตามมาดู
แล้วก็คิดว่านายนัทธวุฒิคงตกใจที่แฟนตัวจริงรู้
เลยจะหนีพอหนีเอาทำยังไงดีล่ะ
หนีออกจากห้องทางด้านหลังปีนหลังคาสังกษีออกมา
แต่ตอนปีนคุณผู้ชมมันไม่ได้เหยียบตรงคานเหล็ก

คงไปเหยียบที่แผ่นสังกษีโดยตรง
ก็เลยทานน้ำหนักไม่ไหวร่วงหล่นลงมา
ได้รับบาดเจ็บแบบนี้ค่ะครับ